ครับ คุณผู้ชมครับเรื่องโควิด สิบเก้า พวกเราทุกคนในประเทศเนี่ย
พยายามป้องกันกันมากาดอย่าตกป้อมหนาแน่นมาก
แต่ดูเหมือนว่าคนที่ทำลายป้อมและกาดของเราก็เป็นคนไทยด้วยกันเอง อืม
บางคนบางส่วนที่ไม่มีจิตสำนึกแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว
มีกลุ่มขบวนการลักลอบพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาจากฝั่งเมียนมา
แน่นอนคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงว่าจะเอาโควิดสิบเก้าเข้ามาด้วยหรือไม่อย่างไร
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพขณะที่กำลังไล่ล่ากลุ่มขบวนการขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลจราเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเปี้ยที่จังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังติดตามรถยนต์ต้องสงสัยลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนะฮะ
ก็เป็นกระบะอีซูซูดีแม็กสีบรอนเงินทะเบียนบ่อใบไม้มมเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งกาญจนบุรี
ซึ่งขับไปอยู่ที่ไร่อ้อย
ใกล้กับวัดหนองย่าปร่องเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
นะฮะทันทีที่รถจอดคุณผู้ชมดูนะฮะ
จะมีกลุ่มคนเป็นสิบคนนะฮะพากันกรูลงจากรถ
วิ่งหนีเข้าไปในไร่อ้อยภาพมันมืดเมื่อสักครู่ก็อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวได้สี่คนนะฮะอีกเจ็ดคนหลบหนีไปได้อันนี้น่ากลัวนะครับ เจ็ดคนนั้นติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับยังไม่ทราบจับได้แค่สี่คนตอนนี้ก็เลยเอาคนที่จับ ค่ะ
กลุ่มมาได้ส่งให้ตำรวจก่อนแล้วก็ดำเนินคดีพร้อมทั้งไปตรวจหาโควิดสิบเก้านะเพียงสี่คน
แต่เจ็ดคนนั้นยังไม่รู้ว่าหลบหนีไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ตอนนี้นะฮะได้มีการซุ่มติดตามรถคันนี้มา
เขาบอกว่าก่อนที่จะมีภาพการจับกลุ่มเขาซุ่มอยู่แล้ว
ตั้งแต่เส้นทางบ้านพูดน้ำร้อนบ้านเก่าของอำเภอเมือง
น้ำรอยต่อของไทยกับเมียนมาเนี่ยนะ
แต่พอคนขับรู้ตัวว่าถูกติดตามก็เร่งเครื่องความเร็วหลบหนีไป
เปลี่ยนเส้นทางนะไปยังถนนสายบ้านลำทหารด่านมะขามเตี้ยมุ่งหน้า

เบื้องต้นในสืบทราบมาว่าแรงงานทั้งหมดหลบหนีเข้าเมือง
เขาเดินเท้ามาก่อนผ่านช่องทางธรรมชาติจากฝั่งเมียนมาเข้ามา
แล้วมีในหน้าคนไทยเอารถไปรับตามจุดที่นัดแนะ
แล้วก็จะส่งเข้าไปทำงานในตัวเมืองของกาญจนบุรี
แล้วก็กระจายต่อไปยังจุดที่เขารับแรงงาน

ย้ำว่าจับได้สี่อีกเจ็ดคนเล็ดลอดไปแล้ว
คนกาญจนบุรีป้องกันตัวกันด้วยนะครับ